คุณผู้ชมค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุ
จังหวัดลบบุรีในท้องที่สพท่าหิน
เป็นกรณีรถตู้โดยสารรับส่งนักเรียนค่ะ

แต่ปรากฏว่าระหว่างทางรถไปเสียหลัก
พุ่งตกลงข้างทางแล้วก็ไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้า
เหตุการณ์นี้นะคะผู้โดยสารทั้งหมด
รวมคนขับ สิบเก้า คนได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะคะที่ไม่มีใครเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต
นี่คือสภาพนะคะโอ้โหรถพังยับแบบนี้ค่ะ
น้องเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้กันเพราะด้วยความตกใจค่ะ
ทั้งมีมีทั้งศีรษะแตกนะคะ

เจ้าหน้าที่เองตอนที่ลงไปกู้ภัยค่ะ
ไปใช้อุปกรณ์ตัดทางตัดส่วนหน้า
แล้วรีบเอาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บออกมา
กู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วรีบส่งตัวทั้งหมดเนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราชค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดสดร้อนสักประมาณเจ็ดโมงยี่สิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
ท้องที่จุดเกิดเหตุที่รับผิดชอบก็คือตำรวจสพท่าหิน
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งแล้วลงพื้นที่ไปพร้อมกู้ภัยค่ะ
จุดที่รถตู้คันนี้ไปประสบเหตุก็คือบริเวณถนนสายคันคลอง
ชนรับประทานลบบุรีบ้านแพรก
ตรงทางเข้าวัดชีแวะตะบนงิ้วรายอำเภอเมืองลบบุรีนะคะ
ตรวจสอบที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปพบรถตู้คันนี้
คุณผู้ชมเห็นนะคะสภาพพังเลยค่ะ
หมายเลขทะเบียนฮนกฮูกชชิงสี่เก้าเจ็ดหนึ่งกรุงเทพมหานคร

นักเรียนที่อยู่ในรถตู้คันนี้มีด้วยกันทั้งสิ้นสิบแปดชีวิต
รวมกับผู้คนขับอีกหนึ่งคนก็เป็นสิบเก้าคนได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเลยนะคะ
นักเรียนจากสองโรงเรียนด้วยกันที่โดยสารมากับรถตู้คันนี้ก็คือ
นักเรียนของโรงเรียนวินิตศึกษากับโรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
เราไปสอบถามคนขับรถตู้ชื่อว่านายนิรุตศรีจันดีอายุ สามสิบหก ปีบอกว่า
ขับรถรับส่งนักเรียนก็คือไปรับนักเรียนมาจากอำเภอบ้านหมอ
อำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี
ขับมาตามเส้นทางเพื่อไปส่งนักเรียน

พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเกิดเสียหลักตกข้างทาง
แล้วก็ไปพุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอย่างจัง
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว
ตำรวจบอกว่าหลังจากที่คนขับคือนายนิรุธอาการดีขึ้น
จะต้องมีการเชิญตัวนายนิรุธมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
โดยเฉพาะรถตู้เขาให้โดยสารได้ไม่เกินสิบสามคน
ก็คือรวมคนขับแต่เหตุฉะไหนทำไม
ผู้โดยสารรวมคนขับมีถึงสิบเก้าคน
แปลว่าคุณบรรทุกผู้โดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดใช่ไหม
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดในนิรุธคนขับอาการดีขึ้น